คุณผู้ชมจากเรื่องเอ่อเรื่องแม่ แทงคอลูกใช่ไหม
ดูอีกเรื่องหนึ่งเรื่องนี้เป็นรายเดอร์กับโชเฟอร์
โชเฟอร์แท็กซี่นี่แหละค่ะมันเกิดเหตุการณ์อะไรขึ้น

นึกภาพนะ แท็กซี่น่ะเปิดกระจกสี่บานเลยเออ

ทีนี้พอเปิดกระจกอยู่มันเหลือกระจกบานหน้าบานเดียวใช่ไหม
ปรากฏว่ารายเดอร์ขี่มอเตอร์ไซค์มา
แล้วฟาดที่กระจกข้างหน้า
ดูคลิปก่อนเดี๋ยวจะเล่าให้ฟังว่ามันเกิดอะไรขึ้นค่ะ

พอแล้วพี่พอแล้วโอ้โห โอ้โหตาย

ตั้งอยู่ดีผมเปิดกระจกอะอุ้ยทำไมได้แค่นี้ ไม่ใช่ พี่พี่มาด้วยกัน เขาเขามาทะเลาะกันตรงนี้ ผมมาลงมา
คุณผู้ชมเห็นไหมอันนี้คือฝั่งของโชเฟอร์แท็กซี่เขาถ่ายคลิปไว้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
เนี่ยคือเขาตะโกนห้ามรายเดอร์นะ ครับ
มันเกิดอะไรขึ้นทะเลาะอะไรกันมาก่อนหน้าหรือเปล่า

ใช่กระจกความละเอียดสูงมากเพราะมันจะแตกหมดแล้วเนี่ยค่ะคุณผู้ชม
ซึ่งคลิปนี้เพจสายใหม่ต้องรอดเอามาโพสต์ไว้

เหตุการณ์มันเกิดขึ้นนี่มืดเนี่ยเที่ยงคืนครึ่งนะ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

คนขับแท็กซี่เขาบอกว่าผมมาส่งผู้โดยสารซอยพหนโยธินสิบเอ็ด
แล้วผมก็เปิดกระจกสี่บานเลยจะระบายอากาศ
เพราะว่าผู้โดยสารขึ้นมาก็ไม่รู้เรื่องโควงโควิดอะไรอย่างนี้ใช่ไหม
ก็เปิดกระจกระบายอากาศตอนนั้นน่ะนับตังค์อยู่ด้วย
แล้วมองกระจกข้างเห็นว่ารายเดอร์ขี่มอเตอร์ไซค์ตามมาข้างหลัง
ก็หลบให้แล้วจังหวะที่รายเดอร์กำลังแซง
มันเป็นจังหวะที่โชเฟอร์เขาบอกนะว่าเขากำลังนับตังค์อยู่
ซึ่งตอนกำลังนับตังค์อยู่แล้วเหมือนกับเขาพูดแบบบอกกับตัวเอง
ว่าเฮ้ยทำไมเหลือเงินแค่นี้วะ
จังหวะที่พูดแล้วไม่ได้ปิดกระจกไงพี่เบิร์ต

เดอร์คิดว่าอ้าวนี่โชเฟอร์หาเรื่องหรือเปล่า

แบบนี้นะ อันนี้คือเหมือนบ่นกับตัวเองเหรอ?
ใช่เหมือนกับแบบพูดกับตัวเองแบบเฮ้ย
แต่ดันเปิดกระจกไว้ รายเดอร์ได้ยิน ใช่

ฝั่งรายเดอร์ก็เลยคิดว่านี่มึงหาเรื่องว่าเนี่ย

พอขี่มอเตอร์ไซค์มาปาดหน้าไม่พอค่ะ

เอ้าอะไรอะก็นี่กำลังนับเงินอะ

ว่าแบบเมื่อกี้ที่พูดฉันพูดกับตัวเอง

รายเดอร์ก็ยิงโอ้โหเครื่องร้อนเลยทีนี้ไม่พอใจสิ
ลงมาจากรถเลยปรีจะชกหน้าคนขับ
แล้วโชเฟอร์แท็กซี่เองก็เลยขับรถไปหน้าสอนอบังซื้อ
รายเดอร์เองก็ตามมาปาดหน้าเอาหมวกกันน็อกทุบกระจกจนเนี่ย
กระจกข้างหน้าแบบนี้ค่ะ เท่านั้นไม่พอนะ ครับ
พยายามที่เพื่อนของรายเดอร์พยายามจะเปิดประตู
มาทำร้ายคนขับแท็กซี่อีกแล้วจังหวะนั้นด้วยความที่อยู่หน้าสนบังซื้อไง
ครับ โอ้โห ตำรวจเดินมาดูพอดี ไรเดอร์ก็วนหนีไป
ทีนี้หลังจากเกิดเหตุเนี่ยตัวโชเฟอร์เองก็ไปแจ้งความลงบันทึกประจำวันไว้
กลัวจะไม่ปลอดภัยเพราะว่าเส้นนี้เขาก็ต้องวิ่งรับผู้โดยสารอยู่ตลอดไง
คือเขาบอกว่าที่เห็นเหตุการณ์มันคนละเรื่องกับที่โชเฟอร์พูดเลยนะ
เพราะว่าเขาบอกว่าเขาได้ยินจังหวะที่เหมือนกับแบบเออ
มีฝั่งหนึ่งพูดว่าแบบเหมือนจะมาถามทางเหรอ
โชเฟอร์พูดเหมือนกับถามรายเดอร์ว่าแบบจะถามทางเหรอ
แต่เป็นการพูดที่ไม่ดีมีพูดคำหยาบด้วย
ก็เลยไม่รู้ว่าเอ๊ะสรุปเรื่องนี้ยังไงกันแน่

ก็เรียกทั้งโชเฟอร์แท็กซี่และรายเดอร์มาไกล่เกลี่ยแล้วนะ

อันนี้มีจังหวะที่แบบเถียงกัน
เสียวเหมือนกันนะ มีปัญหากันกลางโรงพักไหมเนี่ย ใช่

คือแต่ละฝ่ายก็พยายามอธิบายเหตุผลฝั่งตัวเองไงนี่นี่จังหวะนี้ค่ะ
ซึ่งถามว่าสุดท้ายหมัดมวยไหมบนโรงพัก
ไม่นะคะจบลงด้วยดีเพราะว่าฝั่งรายเดอร์เองน่ะ
ยอมรับผิดชอบค่าเสียหายกระจกที่มันแตกร้าวเนี่ยยอมจ่าย
ห้าพัน เรื่องมันก็เลยจบแล้วโชเฟอร์ก็ยอมรับว่าตัวเองก็ใจร้อน
รายเดอร์ก็ยอมรับว่าใจร้อนเหมือนกัน
ขอโทษขอโพยจบกันด้วยดีค่ะ
โอ้ใจร้อนทั้งคู่เลย เนี่ยอย่า อย่าใจร้อน
ไม่ใช่ว่ารถเป็นรอยหน่อยแล้วก็เออหันมาหาพี่อะไรอย่างนี้

ใจเย็นใจเย็นแหมนี่ก็ขึ้นง่ายเป็นลิฟต์เลยนะ